ถามพี่น้ำแข็งดีกว่าพี่เบิร์ตอาจจะย้อนไกลไปหน่อย
พี่น้ำแข็งตอนรับปริญญาบัตร

นึกไม่ออกนึกออกนึกอยู่นึกอยู่เดี๋ยวจบข่าวอาจจะนึกออก
ตอนตัดชุดคุยตัดไหมหรือเช่า

คือเช่าแต่ว่าต้องตัดให้มันเข้ากับรูปเรา
แต่หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเราก็ คืนร้านใช่ไหมถูกต้องเราก็คืนเขาไป
ผู้หญิงคนนี้เป็นสาวบัณฑิตคุณผู้ชมฮะ

จ่ายเงินไปเต็มจำนวนแล้วให้ร้านตัดชุดคุยเนี่ย
ปรากฏ ยี่สิบหก ธันวาเธอต้องเข้าพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรแล้วนะ ค่ะ อืม
โดนเท ร้านบอกว่าตัดไม่ทัน เพราะวันๆต้องตอบแต่ข้อความจากลูกค้าเนี่ย อ้าว เฮ้ย

ทำยังไงล่ะเธอต้องวุ่นหาร้านไปเช่าชุดนะฮะ
นี่ขนาดตั้งแต่กันยานะ แล้วเธอเล่าให้ฟังนี่คุณผู้ชมฮะ ค่ะ
คือตอนนี้นอกจากเธอแล้วมีคนอื่นอีก
มีว่าที่บัณฑิตอีกหลายคนเลยเป็นสิบคน
โดนร้านตัดชุดคุยร้านนี้ยกเลิกงานกระทันหันครับ
ตามกำหนดจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ยี่สิบหก ธันวาคมนี้
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่
แล้วครูคนนี้ที่เป็นบัณฑิตเนี่ยนะเล่าให้ฟังว่าเธอกับเพื่อนอีกหลายคน
ติดต่อชายคนหนึ่งซึ่งเพื่อนรุ่นพี่แนะนำมาอีกทีนึง
ร้านอยู่ในเชียงใหม่ ติดต่อไปทางเฟซบุ๊กตกลงสั่งตัดตั้งแต่กันยา
โอนเงินไปเต็มจำนวนเอ๊ะปกติมันต้องวางเงินมัดจำก่อนไหม

นัดรับชุดสิ้นเดือนตุลาคม
ต่อมาพอถึงเวลาบ่ายเบียงบ่ายเบียง
ชายคนนี้ก็เลื่อนมาเรื่อยเรื่อยสองสามครั้ง
จนครั้งสุดท้ายขอเลื่อนเธอมา
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะส่งชุดเนี่ยยี่สิบสองธันวาคมก็แล้วกัน
ปรากฏวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับสิบแปดธันวาคม
ชายที่รับตัดชุดคุยคนนี้ติดต่อเธอกลับมาบอกว่า

นั่งตอบลูกค้าทั้งวันตัดไม่ทัน

ต้องวิ่งหาเช่าชุดและขอยืมชุดกันวุ่นวายเลย
เธอเนี่ยยังโชคดีนะคุณผู้ชมเธอยังเช่าชุดได้ทันครับ
แต่เท่าที่รู้ยังมีรุ่นพี่รุ่นน้องอีกกว่าสามสิบคน
หาไม่ได้หาไม่ทันไม่รู้จะทันยี่สิบหกธันวานี้หรือเปล่า
ทีมข่าวถามไปยังเจ้าของร้านที่รับตัดชุดคุยครับ
เจ้าของร้านชื่อคุณเกษราชี้แจงว่า
ชายคนนี้จริงเป็นในหน้าอีกทีหนึ่งนะ

ติดต่อสั่งตัดชุดคุยกับร้านมาได้สองปีแล้ว
ล่าสุดก็คือเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ร้านของพี่เกษรารับออเดอร์ชุดครุยของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางจากผู้ชายคนนี้
โอ้โหรับออเดอร์มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชุด
แต่ทางร้านมีงานสั่งตัดของมหาวิทยาลัยอื่นที่ต้องทำอีกเยอะเลยคุณผู้ชม

คุณเกษราก็เลยปฏิเสธไป
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ที่เป็นเหมือนในหน้าเนี่ยหายไปเลย
กระทั่งปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
เอาล่ะเริ่มมีลูกค้าโทรมาถามกับร้านแล้ว

ร้านก็พยายามอธิบายให้เข้าใจว่า
ร้านไม่ได้รับงานไม่ได้รับออเดอร์โดยตรงตั้งแต่แรกไง
แต่มีนายหน้าอีกคนก็คือผู้ชายคนนั้นแหละ
ที่รับออเดอร์มาอีกทีหนึ่ง
ฉะนั้นพี่เกษราก็เลยบอกให้ลูกค้า
ต้องไปถามกับผู้ชายคนนั้นเอาเองนะคะ

ตอนนี้รับงานจากบัณฑิตที่เดือดร้อนมา ยี่สิบ คนครับ
ก็เป็นงานรับตรงเลยนะรับงานโดยตรงมาเลย
ทางร้านก็ระดมช่างมาช่วยกันตัด